สำหรับความคืบหน้าในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ
ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตไปเร็วกว่าแผนร้อยละ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับ
ทำให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
หรือว่ารอฟอร์มมั่นใจว่าจะเสร็จทันเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ผู้รับเหมาก่อสร้างสถานีและทางวิ่งรถไฟฟ้า
ก็ได้เริ่มติดตั้งชิ้นส่วนสำเร็จรูปคานสถานีรถไฟฟ้าแล้ว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
เพื่อให้เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต
เปิดให้ทันกำหนดในอีก สอง ปีข้างหน้า
ข้อมูลล่าสุดการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟมพบว่า
การก่อสร้างก้าวหน้าร้อยละ สี่สิบสามจุดหกสอง เร็วกว่าแผนที่วางไว้ร้อยละ
ซึ่งการก่อสร้างมีทั้งหมด สี่ สัญญา
ซึ่งรฟมมีนโยบายที่จะเร่งรัดการดำเนินงานก่อสร้าง

เพื่อลดผลกระทบด้านการจราจรแก่ประชาชน
ผู้ใช้เส้นทางบนถนนพะหนโยธิน
เพราะถนนพะหนโยธินถือเป็นเส้นทางที่มีการใช้รถเป็นจำนวนมาก
ลักษณะรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นลักษณะของการต่อจิ๊กซอว์นะ
สีเขียวเข้ามาต่อเนี่ยมันก็จะทำให้สายสีน้ำเงินดีขึ้นนะครับสายที่มีอยู่มันก็จะทำงานได้ดีขึ้นไม่ว่าจะ

เรามั่นใจได้ว่าเราสามารถลดการใช้รถของประชาชนได้นะครับ

หลังก่อสร้างแล้วเสร็จค่ะ
จะมีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก
เพราะถือว่าเป็นสายทางหลักอีกสายหนึ่ง
ที่ประชาชนสามารถเดินทางเข้าสู่กรุงเทพ

รวมถึงบางสถานีเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายอื่นได้
เช่นสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ
เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู

ซึ่งสถานีนี้เป็นสถานีที่มีการเชื่อมต่อกับสถานกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู
ซึ่ง สายสีชมพูเนี่ยก็จะวิ่งมาจากถนนแจ้งวัฒนะนะครับ
ตรงบริเวณวงเวียนหลักสี่วงเวียนหลักสี่
ซึ่งประชาชนสามารถ ถ่าย
สามารถเปลี่ยนทิศทางการเดินรถได้โดยใช้ตั๋วใบเดียว

ในช่วงเส้นทางมุ่งหน้าไปยังสถานีคูคศ
จะมีการก่อสร้างถนนสายทางใหม่
เชื่อมต่อระหว่างถนนพหลโยธินไปถนนลำลูกกา
มีช่องทางการจราจรสี่ช่องจราจร
อยู่ใต้ทางยกระดับของรถไฟฟ้า
ซึ่งถนนเส้นนี้จะก่อสร้างคู่ขนานไปกับรถไฟฟ้า
คาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมกัน
ส่วนความคืบหน้าการก่อสร้างอุโมงทางลอดรัชโยธิน
มีความคืบหน้าร้อยละห้าสิบสองจุดห้าสองอยู่ระหว่างการรื้อ

โดยรฟมมั่นใจว่าจะเปิดให้บริการได้ในเดือนกุมภาพันธ์
เพราะใช้เทคโนโลยีการก่อสร้างรูปแบบใหม่
ที่ทำให้การก่อสร้างรวดเร็วขึ้น
การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือ

และจะส่งมอบโครงการให้กับกรุงเทพมหานคร
ตามที่มติที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ
หรือคอนรให้กรุงเทพมหานคร

และจะต้องชำระเงินให้กับรฟม.
ก่อนที่จะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อย
รถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือมีทั้งหมด สิบหก สถานี

สถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

สถานีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
สถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ

ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน